บรรยากาศวันคริสต์มัสอีฟกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็จะเป็นวันหนึ่งวันก่อนวันคริสต์มาส

ค่ำคืนเมื่อคืนเขาเรียกคริสต์มัสอีฟนะ

บรรยากาศคริสต์มัสอีฟค่อนข้างคึกคักนะคะ
ตามสถานที่ต่างมีการจัดไฟประดับอย่างสวยงาม

มีประชาชนและนักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูป
แล้วก็เช็คอินในโลกโซเชียลมีเดียกันเป็นจำนวนมาก
เช่นหน้าห้างสรรพสินค้า
อันนี้แน่นอนเลยมีการประดับไฟ

มีรูปกวางเรนเดียต่าง

ธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยวนะคะในช่วงกลางคืนของเชียงใหม่

จัดกิจกรรมพาเรทเชียงใหม่ซูคานิวัล
เอาพนักงานสวมชุดมาสคอตรูปสัตว์ต่าง
เดินจากถนนนิมมารเหมินไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ไม่มีสัตว์จริงมาเดินใช่ไหม

นึกว่าจะมียีราฟมีสิงโต

พนักงานมาสวมชุดแล้วก็เดินขบวนไป
ตั้งแต่นิมมารไปจนถึงสวนสัตว์เชียงใหม่
ช่วงนี้อากาศดีนะถ้าใครไปเที่ยวเชียงใหม่
พออากาศเย็นใช่ไหมแล้วก็ไปส่องสัตว์

เจอกันนะคะชาวเชียงใหม่กับสหนึ่งนะคะ
จากภาคเหนือไปที่ภาคอีสานค่ะ
บรรยากาศยามค่ำคืนของการเฉลิมฉลองคริสต์มัสอีฟของชาวไทย

นับถือศาสนาคริสต์ในเขตชุมชนเมืองวารินชำราบ
และชุมชนบุ่งกระแซวในจังหวัดอุบลค่ะ
ต่างพากันตกแต่งไฟรูปต้นคริสต์มัส
แล้วก็มีรูปดาวตามถนน
ที่หน้าบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ตามอาคารบ้านเรือนสวยงามสว่างสวัย
ส่วนที่โบสถ์พระแม่นิรมนต์ชุมชนบุ่งกระแซวในตัวเมืองอุบล
คลาคล่ำไปด้วยประชาชนหลายครอบครัวนะคะ
ที่นำอาหารนานาชนิดนำเครื่องดื่มและของขวัญจำนวนมาก
มาร่วมเลี้ยงฉลองและจับของขวัญกันอย่างคึกคักค่ะ

ที่ภาคใต้นะครับที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่

ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มัสกันนะครับ
โดยประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบีบอกว่า

ก็ได้จัดกิจกรรมนี้ให้กับนักท่องเที่ยว
อย่างไรก็ตามช่วงปีใหม่คาดว่านักท่องเที่ยวจะมากขึ้นครับ
โดยขณะนี้มียอดการจองที่พักในช่วงปีใหม่ในวันหยุดยาวแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณ
คาดว่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ตอนนี้หลายจังหวัดนะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะทั้งเชียงใหม่เองแล้วก็ภาคใต้เอง
มีนักท่องเที่ยวไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็จะจัดงาน
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติส่วนมากนับถือศาสนาคริสต์กัน ค่ะ ใช่ นะครับ
ก็ทั้งคริสต์มัสแล้วก็ทั้งปีใหม่ด้วยค่ำคืนนี้ก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองในคืนคริสต์มาสด้วยนะครับ